สนับสนุนโดยทีโพเพียวถูกอนามัยสะอาดใสไร้คราบ สำหรับจากสถานการณ์ชุมนุมที่มีต่อเนื่องนะครับ โดยเฉพาะตั้งแต่วันที่ สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
เราก็ทราบดีอยู่แล้วว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับผมคงไม่กล่าวในที่นี้
แล้วก็ไม่สมควรจะเกิดขึ้นนะครับ ในส่วนของการชุมนุมนั้น เอ่อ
ก็ได้มีการชุมนุมพักค้างคืนบ้างนะครับหรือมีกำหนดเวลาอยู่บ้างนะครับ
ซึ่งอันนี้ก็สอให้เห็นว่าอาจจะมีความยืดเยื้ออันผมก็เกรงว่ามันจะมี
สิบแปด นะครับ แล้วอาจจะมีผู้ฉวยโอกาสเข้ามาแทรกซึม
ทำให้เกิดความวุ่นวายได้จากสถานการณ์ดังกล่าวนั้นในเรื่องการชุมนุมนั้น
ให้ได้ดีที่สุดนะครับมีการใช้กฎหมาย นะทุกประการ นะครับ
ในขณะที่เป็นการอรุมอร่วยผ่อนผันมาโดยตลอดนะครับ
หลายครั้งถึงแม้ว่าการชุมนุมนั้นจะเป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะครับ
แต่บางแห่งก็ยังมีมีความรุนแรงเกิดขึ้นอยู่ ปฏิบัติในสิ่งที่ไม่สมควรนะครับ
เพราะฉะนั้นผมก็เป็นห่วงตรงนี้นะครับรัฐบาลก็มีความเห็นชอบร่วมกัน
จนท่านทำให้เกิดการประชุมในวันนี้นะครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะในจังหวะช่วงเย็น
ก็ต้องเป็นการรายงานสดจากในพื้นที่
ซึ่งตามกำหนดเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มผู้ชุมนุม

คณะเยาวชนปลดแอกนะคะหรือว่าเป็น ประชาชนปลดแอกคือแล้วแต่เพราะว่าเขามีเขามีหลายต่อหลายกลุ่มแล้วก็มารวม แพ็กกันนะคะ
แต่ว่าคือก่อนหน้านี้ก่อนเวลาสดรายการเราตั้งแต่ในช่วงบ่ายก็ไปตามนัดนะคะ
บ่ายสองที่หน้าสถานทูตเยอรมนีนะคะก็จะเป็นกลุ่มคนที่ใส่เสื้อเหลืองซึ่งก็อาจจะมาจากหลายกลุ่มนะคะ
ไปเพื่อที่จะยื่นหนังสือก่อนให้กับทางเอกอัครราชทูตเยอรมนีประจำประเทศไทยนะคะ
ก็ถือว่ายุติการชุมนุมที่หน้าสถานทูตนะคะในขณะที่ตอนนี้การตั้งแถวรายงานสดเนี่ย
ก็ไปอยู่กันที่ แยกสามย่านค่ะหรือถ้าใครอาจจะคุ้นก็คือตึกที่เป็นสามย่านมิตรทาวน์นะคะ
ในบริเวณถนนพระรามสี่ก็เริ่มจะลงถนนเพื่อที่จะตั้งแถว
แล้วก็จะไปที่ถนนสาธรณ์ที่ตั้งของสถานทูตเยอรมันนะคะเยอรมนีนะคะ
ซึ่งในส่วนของการ การเรียกร้องสองกลุ่มนี้คือกลุ่มที่อยู่นอกสภานะคะ
แต่ว่าถ้าเป็นกลไกสภาคุณผู้ชมก็จะได้ตามตั้งแต่ช่วงเช้า
จากการเสนอของรัฐบาลเนี่ยมีสามหัวข้อด้วยกันที่จะเกิดขึ้นในสภานะคะ
คือเรื่องของความเสี่ยงการระบาดโควิดในที่ชุมนุมนะคะ
ข้อที่สองคือการขวางและหยุดขบวนเสด็จในวันที่สิบสี่ตุลาคม
ข้อที่สามคือการยุติขออภัยค่ะการชุมนุมผิดกฎหมาย และทำลายพระบรมฉายาลักษณ์นะคะ
อันนี้คือสิ่งที่คุณผู้ชมเห็นในข่าวอยู่แล้วว่าจะมีการคุยกันในสภา
แต่ว่าณตอนนี้เราใช้เวลาสดจากภาพที่คุณผู้ชมเห็นนะคะ
เราจะไปคนแรกก่อนนะคะที่จะคุยกันกับทางแกนนำเครือข่ายคนรุ่นใหม่นนทบุรี
คือเขามีย่อยของเขาแล้วเขาค่อยมารวมตัวกันนะคะ
เพราะฉะนั้นคนนี้ก็จะเป็นหนึ่งในคนที่จะอยู่ในขบวนช่วงเย็นนี้ด้วย
เราจะคุยกับคุณชินวัฒน์จันกระจ่างค่ะชินวัฒน์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่จอมขวัญ ค่ะ ตอนนี้ ค่ะตอนนี้ถ้าสมมติเราดูจากภาพข่าวที่ส่งเข้ามาเนี่ย
คือเริ่มจะลงไปที่พระรามสี่ตั้งตั้งขบวนกันแล้วถูกไหมคะ

วันนี้คิดว่าไม่น่าจะมีอะไรกระทบกระทั่งกันใช่ไหมคะ
เพราะว่าทางรุ่นพี่ที่เขาไปชุมนุมกันอีกอีกการชุมนุมหนึ่งเนี่ยเขา
เขาจบไปตั้งแต่ก่อนบ่ายสามแล้วคงไม่มีอะไรเนอะวันนี้
ครับผมเชื่อว่าทางกลุ่มผู้ชุมนุมของฝั่งเราเนี่ยนะครับ
เป็นการชุมนุมที่มีอารยะพอนะฮะก็คือเรายึดหลักสันติอหิงสาปราศจากอาวุธอยู่แล้วอะครับ
ดังนั้นมันไม่ควรที่จะมีเหตุการณ์รุนแรงอะไรอยู่แล้ว
อ่าทีนี้ถ้าเราดูจากลักษณะของการเดินขบวนไปเนี่ยนะคะ
ก็จะเห็นว่าตำรวจก็เตรียมความพร้อมไว้ไว้มากพอสมควร

ครับส่วนตรงนี้นะครับ

ซึ่งนะครับกลุ่มคณะราษฎรเนี่ยก็จะรวมตัวกันด้วยหลายกลุ่มที่มารวมกัน
แต่เรื่องรายละเอียดลงลึกเนี่ยผมก็ไม่ไม่ไม่ไม่ไม่ทราบในในในเรื่องนี้นะครับไม่ขอแจ้งในในในสำนักข่าวดีกว่านะครับแต่ว่า ก็ ค่ะเราไม่ เชิญค่ะ
ครับเราก็ยังยืนยันการชุมนุมนะครับด้วยตามรัฐธรรมนูญนะครับสันติอหิงสาอยู่แล้วครับผม ค่ะการ
การเดินขบวนในวันนี้แล้วก็ไปที่สถานทูตเยอรมนีเนี่ย
คือเราได้มีการกำหนดไว้เบื้องต้นไหมว่าเราจะอยู่ที่หน้าสถานทูต
แล้วก็จบจบการชุมนุมของคืนนี้ที่หน้าสถานทูตเลย
หรือว่าพอยื่นหนังสือเสร็จแล้วจะไปชุมนุมกันที่ไหนต่อคะ
ครับก็คืนนี้นะฮะก็เหมือนทุกทุกครั้งนะครับที่
เราชุมนุมหน้าสถานทูตเยอรมันแล้วเนี่ยนะครับ
เราก็ประมาณสักสองสองทุ่มครึ่งสามทุ่มนะครับ
แล้วก็มีการสลายตัวนะครับยุติการชุมนุมเพื่อที่จะ
รอฟัง ทางส่วนกลางประกาศนัดชุมนุมครั้งต่อไปนะครับ
ทีนี้ในส่วนของการไปชุมนุมหน้าสถานทูต
อาจจะไม่ไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่เนาะในประเทศไทยนะคะ
คือหมายถึงว่ามันไม่ได้เกิดบ่อยนะคะ
แล้วก็เรื่องของการเนื้อหาของการไปยื่นเนี่ย
ก็เป็นที่จับตามากทีเดียวสำหรับการชุมนุม
คำถามคือมีการกำหนดตัวบุคคลกันแบบในรายละเอียดหรือยังคะ
ว่าไปแล้วแผงหน้าจะสักกี่คนมีการอ่าน
มีการอ่านหนังสือหน้าสถานทูต
หรือว่าต้องเข้าถึงกลับไปยื่นให้เอกราชทูต

ครับก็ตรงนี้นะครับเราก็บอกแล้วนะครับทุกคนเป็นแก่นำทั้งหมดนะครับ
แล้วก็ส่วนการยื่นหนังสือนะครับก็จะมีฝั่งทางคณะราษฎรนะครับ
ตัวแทนของเรานะครับก็มีการยื่นหนังสือต่อ ตัวแทนของเอกอัครราชทูต
ประจำประเทศไทยเยอรมันนะครับ
ทีนี้ในส่วนของค่ะชินวัฒน์ได้ยินนะคะ

คือจะบอกว่าตอนตอนช่วงบ่ายเนี่ยนะคะกลุ่มกลุ่มม็อบที่เป็นคนใส่เสื้อเหลืองไปกันเนี่ยนะคะ
เขาได้ยื่นหนังสือเสร็จแล้วแล้วก็ไม่มีอะไรเป็นระเบียบเรียบร้อยปกตินะคะ
ทางของเราเนี่ยการอยู่ถึงสองทุ่มครึ่งเนี่ยเอ่อเนื้อหาที่จะคุยกันบน
บนถนนหน้าสถานทูตเนี่ยจะเป็นเหมือนกับการปราศัยโดยปกติของการชุมนุม
หรือว่าจะมีเนื้อหาอะไรเฉพาะหรือเปล่าคะ
หลักหลักในเรื่องที่จะพูดคุยกันนะครับก็จะเป็นเรื่องของการที่นะครับเอ่อ
การที่ ในหลวงเนี่ย กษัตริย์ไทยเนี่ยมีการใช้พระราชอำนาจนะครับ
มีการใช้พระราชอำนาจเกี่ยวกับการเมืองเนี่ยภายในประเทศเยอรมัน

พระมหากษัตริย์หากเดินทางไปต่างประเทศเนี่ย

การที่รัฐบาลจะทำแบบนี้
เป็นการที่จะทำให้สถาบันเนี่ย

ทำให้สถาบันลงมาเปิดเปื้อนกับการเมืองได้
นะครับดังนั้นนะครับครับผมก็ประมาณประมาณนี้นะครับ

ซึ่งการการไปรวมตัวกันที่หน้าสถานทูตเนี่ยจะมีการตั้งเวทีเหมือนที่เห็นคุ้นตาไหมคะ
ว่าจะมีการตั้งเวทีมีแกนนำหรืออาจจะไม่
ทุกคนเป็นแก่นำเนี่ยนะคะทุกคนขึ้นปลาใสได้
คือจะทำแบบนั้นที่หน้าสถานทูตเหรอคะ
ไม่ไม่ครับจะไม่มีการตั้งเวทีฮะต่างต่างคนต่างใครอยากจะพูดก็พูด
อะไรก็พูดนะฮะได้ระบายกันครับ
ทีนี้ในในส่วนของการไปวันนี้เราเราประเมินจากสายตาภาพที่เข้ามาจากการรายงานสดคือ
คือก็คงยังไม่ได้เริ่มเดินขบวนถูกไหมคะคุณชินวัฒน์

แต่ทีนี้เราไม่รู้ว่าในระหว่างทางหรือคนจะมาเติมอะไรหลังจากนี้มากน้อยแค่ไหน
ทีนี้ในส่วนของการที่จะพูดที่หน้าสถานทูตเนี่ยกว่ามันจะถึงสองทุ่มครึ่ง
เพราะมันเดินนิดเดียวเนอะจากตรงสามย่านไปสาธรณ์นะคะ
ต้องแจ้งพี่จอมขวัญนิดนึงฮะ
เพราะว่าอย่าลืมนะครับว่ามวลชนที่เรามาเนี่ยเรามาด้วยใจแล้วมากันเยอะมาก
จะต่างจากม็อบที่มาก่อนหน้าเรา ซึ่งมากันไม่กี่คนเขาก็ควบคุมเวลาได้ง่าย
แต่ส่วนของเราเนี่ยทุกคนเป็นแกนนำ มวลชนทุกคนเป็นแกนนำหมดแล้ว
นะครับดังนั้นเวลาที่จะมีการยุติการชุมนุมเนี่ยมีการเคลื่อนย้ายจะเดินทางกลับ
มันก็จะยืดเวลาออกไปเท่านั้นเองครับ

อ่าก็คือ แยกย้ายประมาณผมเชื่อว่าประมาณสองทุ่มถึงสองทุ่มครึ่งเนี่ยฮะก็คือแยกย้ายเดินทางกลับกัน
แต่ผมหมายถึงว่ามวลชนเราเนี่ยเยอะมันก็เวลาอาจจะยืดออกไปอะไรประมาณเนี้ย
กว่าคนจะเดินเท้าออกมาใช่ไหมอย่างนั้นใช่ไหมคะ
คุณคุณจินวัฒน์ถามนิดนึงค่ะคือนอกเหนือจากการไปรวมตัวกันแล้วเนี่ยนะคะ
มีทางตำรวจหรือว่าเจ้าหน้าที่สถานทูตได้มีการประสานกันก่อนเบื้องต้นไหมว่า
กลุ่มผู้ชุมนุมช่วงเย็นก็จะมีไปยื่นหนังสือนะคะแล้วก็อาจจะมีการพูดคุยกันที่หน้าสถานทูต
คือมีการนัดแนะเรื่องของการรับหนังสือเอกสารหรือแม้กระทั่งประสานตำรวจหรือยังว่ารักษณะมันจะเป็นแบบไหน
หรือว่าตำรวจมีการประสานหรือยังเพราะว่าการไป การไปยื่นหนังสือที่สถานทูตเนี่ยมัน
บางคนเขาก็อาจจะรู้สึกว่าเปราะบางนะคะเพราะว่าเรื่องที่ไปยื่นเป็นเรื่องเกี่ยวข้องกับสถาบันกษัตริย์ด้วย
ลาออกแล้วก็เรื่องสุดท้ายก็คือเรื่องการปฏิรูป

นะครับเราก็สนับสนุนทางกลุ่มคณะราษฎรซึ่งเป็นอุดมการเดียวกัน
ดังนั้นการชุมนุมของคณะราษดร
ในทุกครั้งก็จะเห็นเครือข่ายคนรุ่นใหม่นนทบุรีเราเนี่ย
ก็เป็นส่วนหนึ่งในการร่วมผลักดันให้เกิดการ
ที่เราต้องการนะครับสามข้อหลักที่ประชาชนต้องการณเวลานี้นะครับ ค่ะ
ทีนี้วันนี้เนี่ยนะคะในทางคู่ขนานเนี่ย
สภาเปิดวิสามันแล้วก็มีการพูดคุยกัน
แต่เอาล่ะการตั้งประเด็นของทางรัฐบาลที่ตั้งขึ้นมาสามเรื่องเนี่ย
อาจจะ ในในการครอบคลุมอาจจะครอบคลุมถึงเรื่องที่ทางกลุ่มผู้ชุมนุมพูดถึง
แต่ว่าวิธีการตั้งประเด็นอาจจะไม่ได้ตรงไม่ได้ตรงกันเนี่ยนะคะ
คำถามคือในส่วนของเครือข่ายเอาเฉพาะผู้เฉพาะเครือข่ายคนรุ่นใหม่นนท์ก็ได้นะคะ
ว่าคือคาดหวังกลไกในสภาแค่ไหนที่จะรับฟังปัญหาพูดถึงปัญหา
แล้วก็พูดถึงข้อเรียกร้องของผู้ชุมนุมอะค่ะ
วันนี้นะครับผมก็ได้ติดตามการประชุมสภาทั้งวันเลยนะครับ
ก็ผมก็ย้ำไว้ตั้งแต่ที่แรกนะฮะแล้วก็เป็นอย่างที่ผมคิด
การเปิดสภาวันนี้นะครับไม่ได้สร้างประโยชน์อะไรให้กับประเทศชาติเราเลย
ตอนนี้นะครับเราประชาชนเนี่ยที่ออกมาเรียกร้องประชาธิปไตย
มาเรียกร้องความเป็นธรรมเรียกร้องให้ปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยเรา
เราได้มองเห็นรัฐบาลแล้วนะครับการเปิดประชุมสภาครั้งนี้มีนัยยะสำคัญ
ก็คือการที่จะมาด่าม็อบทั้งนั้นเลยฮะ
แทนที่จะเป็นผู้ใหญ่แล้วจะมารับฟังปัญหาที่เกิดขึ้นในประเทศไทย
ตอนแรกเราก็คิดว่าเขาคงเปิดสภามาเพื่อรับฟังปัญหาที่เกิดขึ้น
นายกย้ำตลอดว่าพยายามแล้วที่จะหาพื้นที่ให้ ม็อบเนี่ยมาพูดคุยด้วย
แต่สุดท้ายนะฮะก็มีการเปิดประชุมสภาแล้วก็มีการโจมตีม็อบทั้งนั้นเลย
ไม่ได้มีการแก้ไขปัญหาอะไรทั้งสิ้นเลย
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับตอนนั้นที่เราไปเรียกร้องให้สภาเนี่ย
มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญนะครับร่างรัฐธรรมนูญทั้งฉบับ
ตอนที่ไอลอร์เป็นคนล่างรายชื่อแสนกว่ารายชื่อ

พอดึงเวลามาถึงตอนนี้จะมาเปิดประชุมสภาบอกว่า

ผมมองว่ามันก็เป็นการประวิงเวลาต่อ
ดังนั้นตอนนี้พวกเรามองข้ามการเปิดประชุมสภาในวันนี้ไปแล้วนะครับ
สิ่งเดียวณเวลานี้ที่มวลชนที่ออกมาเรียกร้องประชาธิปไตย
เขาต้องการอย่างแรกเลยอันดับแรกเลยคือ
ประยุทธ์จันโอชาต้องลาออกจากตำแหน่งทันทีครับ
ดิฉันจะถามคำถามแต่ว่าไม่ได้ต่อรองแทนคนอื่นนะคะ
แค่ถามว่าถ้านะคะถ้ามีการดึงเอา ร่างที่ไอลอรวบรวมรายชื่อเป็นแสนคน
แล้วก็ดึงกลับเข้ามาไม่ใช่ดึงกลับคือสามารถที่จะอภิปรายพร้อมกันได้อย่างรวดเร็ว
อีกไม่กี่วันที่จะถึงเราสักสิบกว่าวันเนี่ยนะคะจะสามารถ
จะสามารถทำให้ผู้ชุมนุมรอดูแล้วก็ยังไม่ต้องชุมนุมในช่วงนั้นได้ไหมคะ
อันนี้มันผมผมต้องพูดอย่างนี้ครับเพราะตอนนี้ ทุกคนมันเป็นแกนนำหมดแล้ว นะครับ
ก็ฝากถึงท่านประยุทธ์จันโอชานะครับ

คืออย่างนี้ถ้าสมมุตินะคะมีการมีการนำร่างรัฐธรรมนูลมาคุยกัน
ก็ไม่ได้แปลว่าจะการันตีได้ว่าจะมีการชุมนุมหรือไม่
ไม่ว่าจะที่ใดถูกไหมคะเพราะว่าไม่มีใครสั่งใครได้เพราะว่า
มีกลุ่มตัวเองอะมีกลุ่มตัวเองอย่างนี้ใช่ไหม อ่าทีนี้ขอขอเรื่องสุดท้ายนะคะ
ถ้าเราพูดถึงข้อเรียกร้องที่สามซึ่งเป็นข้อเรียกร้องที่กลุ่มผู้ชุมนุม
ก็คงรู้สึกได้ว่าเป็นเรื่องเปราะบางที่จะสื่อสารกันในสังคมวงกว้างของประเทศเรานะ
ถ้าไปผลักให้เกิดกลไกในสภาซึ่งดิฉันไม่แน่ใจว่ามันจะเกิดหรือไม่เกิดนะ
แต่ผลักให้ไปเกิดกลไกในสภาเพื่อคุยเรื่องข้อเรียกร้องที่สามเกี่ยวกับสถาบันเนี่ย
เป็นไปได้ไหมคะน่าจะเป็นไปได้มากที่สุดไหมคะ
คืออย่างนี้ครับพี่พี่จอมขวัญผมต้องเรียนอย่างนี้นะครับ
แต่ตอนนี้สิ่งที่เราเรียกร้องเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยมันมันพิสูจน์มาแล้วว่ารัฐบาลเนี่ยไม่จริงใจต่อพวกเรา
แล้วครั้งแรกเนี่ยเราขอไปเขาก็ให้คดีกับพวกเรามานะครับ
สุดท้ายวันนี้ผมนั่งฟังนะครับการประชุมในสภาทั้งวัน

สุดท้ายการพูดในสภาวันนี้กลายเป็นทำให้คนไทยเนี่ยเจ็บช้ำน้ำใจมากกว่านะครับ
มีการเหยียบย่ำหัวใจคนที่ออกมาชุมนุมด้วยหัวใจเขา
เพื่อหวังที่จะหาอนาคตให้กับตัวพวกเขาเองและกับตัวผม
สิ่งที่ผมออกมาก็คือผมต้องการที่จะขีดเขียนอนาคตของผมเอง
ผมไม่ต้องการให้ผู้ใหญ่ไม่กี่คนมาเขียนอนาคตให้กับพวกผมผม
ขอแค่นี้สุดท้าย สิ่งที่ผมได้คืนมาคือ
แล้วก็อีกหลายคดีตามมาตลอดจน
เพื่อนผมที่ถูกจองจำอยู่ณเวลานี้ครับพี่
เดี๋ยวยังไงเรียนเชื่อว่านักข่าวคงค่อยช่วยกันถามช่วยกันสื่อสารนะคะ
แต่ว่าเข้าใจจุดยืนนะตอนนี้นะคะ
ยังไงตอนนี้ขอบคุณทางคุณชินวัฒน์ก่อนนะคะ

คุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้าดูก่อนนะคะ
ว่าจะได้เป็นการรายงานสดเข้ามา
หรือว่าจะคุยกับทนายนกเขาหรือว่าทนายนิติธรล้ำเหลือ
ซึ่งเป็นคนที่ไปยื่นหนังสือก่อนหน้านี้ในช่วงบ่ายนะคะ

คุณผู้ชมคะเราคุยกันในสายกันกับตัวแทนกลุ่มประชาชนคนไทยนะคะ

เราจะคุยกับทนายนิติธรล้ำเหลือค่ะ

ทนายนิติธรวันนี้หลังจากที่ไปรวมตัวกันที่หน้าสถานทูต
คืออยากให้ลงรายละเอียดให้ฟังหน่อยค่ะ
ว่าการยื่นหนังสือการได้พูดคุยกับเจ้าหน้าที่ทางสถานทูตเป็นยังไงบ้างคะของวันนี้ตอนบ่ายค่ะ
ผมก็เข้าไปกับน้องตั้มคุณพิชิตชัยมงคล
ก็ก็ไป อธิบายไปชี้แจงวัตถุประสงค์ในการมานะครับ
แล้วก็ รายละเอียดตามหนังสือที่ยื่น
ประเด็นก็คือว่า เรา ให้ข้อมูล
ขอให้ทางสถานทูตเนี่ย รับฟังข้อมูลของทุกฝ่ายอย่าง
รอบด้านละเอียดถี่ถ้วน
ครับ อันนี้สืบเนื่องจากที่การที่ฝ่ายค้าน
มีการอภิปราย บางประเด็นในสภา นะครับ
ซึ่งเกี่ยวข้องกับประเทศไทย นะครับ
เราก็เกรงว่า ข้อมูลต่างๆนั้นเนี่ยจะครบถ้วนเพียงพอหรือไม่

เราก็เลยนำเสนอ ข้อมูล ไปให้ช่วยพิจารณานะครับ
ท่าน ท่านคณะทูตที่ออกมาคุยกับเราก็ ก็รับว่า
จะนำส่งหนังสือฉบับเนี้ยถึงรัฐบาลโดยตรง
แต่ในขณะเดียวกันนั้นเนี่ย ทางท่านเอกอัครราชทูตเนี่ย
ก็ไม่มีเขาใช้คำว่าเขาก็ไม่มี เอ่อเขาก็จะไม่วิพากษ์วิจารณ์ในหนังสือฉบับนี้
หรือทุกฉบับที่จะเข้ามานะครับ
เขาก็จะไม่มีการวิจารณ์ใดๆทั้งสิ้น
ก็จะส่งตรงให้รัฐบาลเป็นผู้พิจารณา
ค่ะ ทนายนิติธรคะตอนที่เมื่อสักครู่นี้ที่บอกว่า
เหตุที่ไปยื่นหนังสือเนี่ยคือต้องการเพิ่มข้อมูลให้ที่บอกว่า
ฝ่ายค้านอภิปรายในสภาหมายถึงฝ่ายค้านที่สภาเยอรมันใช่ไหมคะสภาเยอรมัน

ทีนี้ตอนที่เข้าไปพบเนี่ยได้พบตัวท่านเอกอัครราชทูตเองเลยถูกไหมคะ

คุยกันอยู่นานไหมคะทนายนิติธร
ใช้เวลาประมาณสักไม่น่าจะเกินสิบห้านาทีนะ

ค่ะตอนที่คุยกันดูแล้วเนี่ยทั้งตัวท่านทูตเองหรือว่าคณะทูตเองเนี่ย
รู้บริบทปัญหาหรือว่ารู้บริบทการมายื่นหนังสืออยู่แล้วไหมคะ
เอ่อ เราก็อ่านหนังสือให้เขาฟัง

อ่านหนังสือให้เขาฟังนะครับเขาก็ก็ก็รับฟัง นะครับ
แล้วก็ก็คือเขาก็บอกว่าเขาก็จะไม่ไม่ไม่วิจารณ์
วิจารณ์ใดทั้งสิ้นแล้วก็ทุกฉบับไม่ว่าใครจะเป็นคนยื่นก็แล้วแต่
แล้วก็ไม่มีความประสงค์ที่จะมา ไม่มีไม่มีอะไรกันไม่มีเจตนาหรือการกระทำใดๆ
จะเป็นการยุ่งเกี่ยวกับ กิจกรรมภายในประเทศไทยอยู่แล้ว
อันนี้เป็นหลักทั่วไปที่ปฏิบัติกันอยู่แล้วนะครับ
ค่ะทนายนิติธรคะถ้าดูจากการรวมตัวกันของคนที่ใส่เสื้อเหลืองเนี่ยนะคะ
คือณตอนนี้เนี่ย มีการมีการตั้งกลุ่มหรือว่าเครือข่ายอย่างชัดเจนหรือยังที่อยู่ภายใต้การบริหารจัดการของทางทนายนิติธรนะคะ
ผมไม่ได้ทำไม่ไม่ไม่ได้ ไม่ได้คิดไปถึงเรื่องการชุมนุมอะไรนะ
ผมคิดว่าอะไรที่อาจจะนำความเข้าใจไม่ถูกต้องหรือว่า อาจจะนำความเสียหายมาสู่ประเทศอย่าง ร้ายแรงเนี่ย

ก็เป็นเรื่องที่ที่จะออกมา ออกมาดำเนินการ
แต่ไม่ได้คิดไปถึงเรื่องการชุมนุมอะไรต่างทั้งสิ้น
และโดยส่วนตัวผมก็ยังไม่ได้ประสานหรือพูดคุยกับกลุ่มไหนทั้งสิ้น อ่า ทนาย

ฉันเข้าใจว่าประเด็นที่ไปยื่นวันนี้เนี่ยมันถ้าสมมติเราเอาไปเทียบเคียงเนี่ยมันจะอยู่ในข้อเรียกร้องข้อที่สามของกลุ่มผู้ชุมนุมนะคะทีนี้ในส่วนของถ้ากลุ่มผู้ชุมนุมก็ยังยืนยันว่าทั้งสามข้อคือข้อเรียกร้องแล้วข้อที่สามเนี่ยก็เกี่ยวข้องกับเรื่องที่ทนายนิติธรมายื่นสถานทูตเยอรมนีวันนี้เนี่ยเป็นไปได้ไหมถ้านะคะถ้าจะต้องมีพื้นที่ในการพูดคุยกันกลไกสภาจะเป็นทางเลือกทนายนิติธรเป็นนักกฎหมาย

อคติ แล้วก็ต้องทำความเข้าใจกับ กลไก ต่างๆในประเทศในกระบวนการต่างๆเนี่ยให้ชัดเจนคือคือเอา ความต้องการเอาระยะเวลาอะไรต่างๆพวกนี้หรือเอา ตัวตนของตนเองไปกำหนดกะเกณฑ์ระยะเวลาเนี่ยมันมันไม่ได้ นะครับแต่ว่า ทุกอย่างมันมีระยะเวลาตามกฎหมายอยู่แล้วซึ่งอันนี้ก็ค้นหาดูได้อยู่แล้วค่ะ
การเรียกร้องคือการปฏิรูปสถาบันทีนี้ในส่วนของ อดีตหลวงปู่พุทธอิสระเนี่ยนะคะ
หรือว่าคุณสุวิทย์ทองประเสริฐเนี่ยก็ไปยื่นหนังสือนะคะ
เพื่อที่จะคัดค้านการตั้งกรรมธิการวิสามันปฏิรูปสถาบันกษัตริย์
ที่จะเป็นกลไกของสภา คือทนายนิติธรมองอย่างไร
ถ้ากลุ่มคนเรียกร้องให้ปฏิรูปมีกลุ่มคนที่ไม่อยากให้ปฏิรูปมี
คำถามคือว่าถ้าคนสองกลุ่มนี้ต้องการพื้นที่ในการถกเถียงพูดคุยกันเนี่ย
ควรจะตั้งกรรมธิการวิสามันไหมคะ?
ผมว่าก็ก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของกลไกรัฐสภาเขาดำเนินการไป นะครับ
แล้วก็พยายามรับฟัง ข้อเรียกร้องของ ทุกๆฝ่ายให้มาก
แล้วก็ทำความเข้าใจในข้อเรียกร้องเนี่ย ให้ตรงจุดตรงประเด็น
หรือจะเชิญมาเป็นการส่วนตัวก่อน
เพื่อที่จะได้ได้อธิบายมากกว่าหนังสือ อธิบายมากกว่าการการพูดพูดในที่ชุมนุม
แล้วก็พูดคุยกัน นะครับแล้วก็แล้วก็กำหนดวิธีการหรือรูปแบบ ร่วมกัน
ฉะนั้นในรูปแบบของรัฐสภาเนี่ยมันก็มีกรรมธิการ
ซึ่งมันก็ก็สามารถทำได้ นะครับถ้ามันเป็นมันเป็นประโยชน์ของประเทศ ค่ะ
นะครับทีนี้การพูดคุยเนี่ยมันก็จะมองเห็นมองเห็นความต้องการพื้นฐาน
ความต้องการเบื้องต้นหรือว่า ความต้องการในระยะสุดท้ายเนี่ย
เอาแค่เป็นภาพก่อนนะนะ มันก็จะมองเห็นกันทุกฝ่าย
แล้วมันก็จะอยู่ที่ว่าจะยอมรับกันได้ที่จุดไหน
ซึ่งผมก็เชื่อว่า มีจุดที่ยอมรับกันได้อยู่แล้ว อ่า
ทีนี้ทีนี้ประเด็นที่คุณจอมขวัญพูดเนี่ย สาระสำคัญของหนังสือเนี่ย ค่ะค่ะ
ผม มีความกังวลนะครับว่า กลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยนะครับ กำลังจะดึง ประเทศสหรัฐเยอรมันเนี่ย ค่ะ
เข้ามาสู่ความขัดแย้งภายในประเทศอันนี้เป็นข้อ ที่ที่กังวล อ๋ออ่า
เอาอย่างนี้ค่ะทนายทนายนิติธรดิฉันคือจริงอยากให้มานั่งคุยกันในรายการนะคะ
แต่ว่าทราบว่าอาจจะไม่สะดวกเนอะใช่ไหมคะ

เดี๋ยวลองนัดลองนัดวันหลังอีกค่ะเพราะว่าจะได้คุยกันยาว
ตอนนี้ดิฉันขออนุญาตขอบคุณก่อนเบื้องต้นนะคะ
คะ นะคะขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ ค่ะ ครับครับครับ ยินดีครับ ครับขอบคุณครับครับสวัสดีครับครับ
คือทนายนิติธรอาจจะมีมีปัญหาเรื่องของการรับแสงสว่างในตานะคะ
อาจจะไม่สะดวกนะคะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ช่วงหน้า
เมื่อสักครู่นี้หัวขบวนเนี่ยเริ่มเริ่มตั้งแล้วนะคะแต่ว่ายังไม่ได้มีการเคลื่อนขบวน
แต่เดี๋ยวปิดท้ายก่อนที่จะจบเวลารายการเรากลับมาดูบรรยากาศสดค่ะสักครู่ค่ะ

บริเวณถนนพระรามสี่เนี่ยนะคะคือการตั้งแถวอยู่แถวแถวที่สามย่านมิตรทาวน์นะคะ

เราจะให้คุณผู้ชมได้ชมบรรยากาศสดพร้อมกับรายละเอียดในพื้นที่เลยนะคะ
จากคุณภูริพัฒน์บุญนินค่ะ
จอมขวัญครับณขณะนี้กลุ่มราศดรนั้นยังคงมีการเตรียมความพร้อม
อยู่บริเวณพื้นผิวการจราจรที่ถนนพระรามสี่นะครับ
ยังไม่มีการเคลื่อนพลไปที่สถานทูตเยอรมนีแต่อย่างใด
ถึงแม้ว่าจะเลยเวลานัดหมายมาแล้วราวห้าสิบนาทีนั่นเองนะครับ
ด้านหลังของผมณขณะนี้คุณผู้ชมจะเห็นนะครับว่า
ณตอนนี้กลุ่มกาดซึ่งเป็นกลุ่มกาดของเยาวชนปลดแอบนั้น
สัญลักษณ์ก็คือปอกแขนที่เป็นสีเขียวสะท้อนแสงเนี่ยนะฮะ
จะเป็นปอกแขนของกลุ่มกาดที่เป็นกลุ่มกาดของเยาวชนปลดแอบจำนวนสองแถว
หลังจากนั้นจะเป็นกลุ่มแนวหน้าที่จะคอยชูปงชูป้ายให้กับกลุ่มมวลชนที่อยู่ด้านหลังได้เห็น
ป้ายหลักหลักสองมีสองป้ายนะครับคุณผู้ชมครับ
ป้ายแรกก็คือป้ายสีแดงก็คือหยุดก่อนให้รอหน่อยเป็นการส่งสัญญาณให้กับคนมวลชนที่อยู่ด้านหลัง
ให้เห็นสัญญาณว่าณขณะนี้มีการหยุดแล้วก็ให้กลุ่มมวลชนนั้นรอส่งสัญญาณ
และอีกป้ายหนึ่งก็คือป้ายที่จะสามารถให้ไปต่อได้นั่นก็คือป้ายสีเขียว
ซึ่งป้ายนี้จะเป็นป้ายสัญลักษณ์ที่จะให้กลุ่มมวลชนที่อยู่ด้านหลังนั้นเห็นสัญลักษณ์ว่าตอนนี้มีการให้เดินขบวนได้แล้วก็ให้เดินขบวนต่อไปนะครับ
ผมจะพาไปดูอีกจุดหนึ่งครับคุณผู้ชมครับด้านข้างของผมในขณะนี้นะครับ
ตรงนี้เนี่ยเป็นกลุ่มของมวลชนที่อยู่บริเวณด้านข้างนะครับตอนนี้มีการรวมตัวกันอยู่บริเวณด้านหน้าของจามจุรีสแควร์รอการสมทบที่จะเข้าสู่ด้านล่างนี่ก็คือน้องๆกลุ่มกาดของกลุ่มกาดกลุ่มเยาวชนปลดแอกนะครับจำนวนถึงสองแถวด้วยกันนะครับอย่างที่บอกคุณผู้ชมไปและตอนนี้มีแถวแรกมีประมาณเกือบยี่สิบคนแล้วก็อีกแถวที่สองเนี่ยก็ประมาณอีกกว่าสิบกว่าคนนะครับตามด้วยอย่างที่บอกไปว่าจะเป็นป้ายสีเขียวแบบนี้
หลังจากนั้นจะเป็นกลุ่มมวลชนที่อยู่แนวหน้าแล้วก็เป็นกลุ่มรถของรถซาเล้งของกลุ่มแกนนำที่จะมีการปราศัยให้กับกลุ่มมวลชนที่อยู่พื้นที่นี้ได้ยินเสียง มวลชนขออภัยครับแกนนำที่มีการปราศัยไปแล้วเมื่อสักครู่นะครับเป็นกลุ่มของครูใหญ่ขอนแก่นนะครับหรือนายอัตพลบัวพัฒน์ที่มีการขึ้นพูดไปแล้วเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาหลังจากนั้นแล้วเนี่ย

หลังอีกด้วยนะฮะเนี่ยฮะ รถของ รถของนายอธิพลเนี่ยจะเป็นรถลักษณะแบบนี้นะครับที่จะคอยปั่นจักรยานไปด้วยแล้วก็คอยพูดปราศัยไปด้วยอยู่บริเวณพื้นที่นี้ซึ่งตรงกลุ่มของนายอรรถพลเนี่ยจะมีกลุ่มกาดคอยล้อมรอบอีกทีหนึ่งอยู่บริเวณพื้นที่นี้นะครับเนี่ยอย่างที่ว่าไปอย่างที่บอกไปนะครับ ก็ยังอยู่กับระหว่างการเตรียมความพร้อมอยู่ เดี๋ยวผมจะพาไปดูอีกจุดหนึ่งด้านข้างผมนะครับคุณผู้ชมครับเนี่ยด้านหลัง คุณผู้ชมครับตอนนี้
กลุ่มของมวลชนที่อยู่บริเวณพื้นที่นี้ นี่นะฮะ ภาพไกลๆคุณผู้ชมจะเห็นนะครับว่ามีรถเครื่องขยายเสียงที่มีธงสีแดงซึ่งเป็นกลุ่มของกลุ่มแกนนำคนเสื้อแดงที่อยู่บริเวณพื้นที่นั้นนะครับจะเป็นรถเครื่องขยายเสียงที่จะคอยกระจายส่งสัญญาณให้กับมวลชนที่อยู่ด้านหลังได้รับรู้รับทราบว่าตอนนี้มีใครขึ้นบ้างอยู่
ซึ่งเป็นแกนนำที่อยู่ลาดกระบังเนี่ยเป็นคนปราศัยอยู่บริเวณพื้นที่นี้นั่นเองนะครับ ผมได้พูดคุยกับทางผู้บัญชาการตำรวจนครบาลในเรื่องของการปิดการจราจรบริเวณพื้นที่นี้นะครับว่าก่อนหน้านี้มีการปิดจะมีการปิดการจราจร บริเวณพื้นที่นี้ตั้งแต่สี่โมงเย็นแต่เนื่องจากบริเวณพื้นที่นี้เนี่ยยังสามารถสัญจรผ่านไปมาได้นะครับทำให้ยังไม่มีการปิดการจราจรก่อนหน้านี้ตอนนี้เนี่ยมีการปิดการจราจรการจราจรบริเวณแยกสามย่านไปเป็นที่เรียบร้อย
เส้นทางที่จะได้รับผลกระทบจากการเคลื่อนขบวนในวันนี้มีถึงสามเส้นทางด้วยกันครับมีถนนพระรามสี่จากแยกสามย่านถึงแยกวิทยุถนนสาทรใต้บริเวณแยกวิทยุถึงแยก วาย เอ็ม ซี เอ และบริเวณแยกวิทยุซึ่งจะได้รับผลกระทบในการเคลื่อนขบวนในวันนี้นะครับณตอนนี้ได้รับรายงานนะครับว่ามีการตั้ง แนวอยู่บริเวณด้านหน้าของโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ตรงบริเวณฝั่งถนนพระรามสี่นะฮะซึ่งมีทั้งพระรามสี่
และขาออกทางเจ้าหน้าที่นั้นมีการตั้งกลวยมีการตั้งแบรีเออร์ไว้บริเวณด้านหน้าโรงพยาบาลจุฬาฝั่งที่จะมุ่งหน้าไปที่คลองเตยเพราะว่าต้องการที่จะให้มวลชนเดินถนนไปอีกหนึ่งฝั่งคือฝั่งตรงกันข้ามเพราะว่าบริเวณพื้นที่นั้นเนี่ยเป็นพื้นที่ที่มีผู้ป่วยอยู่มีบุคคลสำคัญอยู่บริเวณพื้นที่นั้น

กลุ่มมวลชนนั้นลงไปอยู่บริเวณ ของบริเวณของห้างสามย่านมิตรทาวน์นั่นเองนะครับณขณะนี้คุณผู้ชมครับมีการรวมตัวกันอยู่บริเวณจุดนี้ให้ได้มากที่สุดเพื่อที่จะรอเคลื่อนย้ายในการที่จะเดินเท้าไปสู่สถานทูตเยอรมนีซึ่งคาดว่าจะใช้เวลาอีกประมาณสิบนาทีถึงจะสามารถเคลื่อนตัวไปได้นั่นเองนะครับทั้งหมดนี้คือความคืบหน้าล่าสุดที่เกิดขึ้นที่นี่ครับพี่จอมขวัญครับผมภูริพัฒน์บุญนินทร์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากแยก

กันแล้วก็กลับบ้านเพียงแต่ว่าถ้าผู้ชุมนุมมากเนี่ยการที่จะให้บริเวณนั้นเรียบแล้วก็กลับมาเปิดจราจรได้เหมือนเดิมเลยเนี่ยนะคะ
อาจจะกินระยะเวลาออกไปแต่ในส่วนของกลไกสภาไม่ว่าผู้ชุมนุมคาดหวังหรือไม่คาดหวัง
พรุ่งนี้ก็จะยังมีอยู่นะคะส่วนค่ำนี้ก็อยากให้ติดตามสภาค่ะ
แต่ว่าอย่างน้อยไม่ว่าจะเป็นคุณชินวัฒน์เมื่อสักครู่นี้หรือว่าปิยรัฐเมื่อสัปดาห์ที่แล้วที่คุยกับเรา
ผู้ชุมนุมบางส่วนก็มองว่าสภาไม่ได้ทำหน้าที่ของตัวเองเพราะฉะนั้นกลไกสภาคงไม่ใช่กลไกที่เขาจะเลือกใช้
อย่างน้อยก็คือคงจะไม่เลือกใช้เป็นหลักแล้วนะคะวันนี้หมดเวลาของรายการคุณผู้ชมติดตามต่อนะคะ
เพราะว่าทีมข่าวเนี่ยยังตรึงกำลังกันอยู่ที่นั่นมีความเคลื่อนไหวคืบหน้าเมื่อไหร่ก็ชมกันเมื่อนั้นเลย